นายสนทิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรเพื่อประชาชน
ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวมาจากเรือนจำ
ยืนยันว่าจากนี้ไปจะไม่นำเดินขบวนบนท้องถนนอีก

นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรปรากฏตัวกับสื่อครั้งแรก
หลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษเมื่อวันที่สี่กันยายน
โดยรวมระยะเวลาการถูกจำคุก สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน
ค่ำคืนหลังจากได้รับอิสรภาพนายสนธิบอกว่านอนไม่หลับไปหลายวัน
เพราะไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายมานาน
แต่ที่สุดแล้วคุกก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
เพราะเมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนั่นคือความรับผิดชอบของตัวเอง
ไม่น่ากลัว ถ้าทำใจได้ อาหารในคุกไม่เลวนักพอแหลกไล่ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปกังวล แม้ชีวิตจะอยู่ในเรือนจำแต่ยังคงติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างใกล้ชิด
ซึ่งนายสนทิก็ยอมรับว่าส่วนตัวไม่ได้ปลื้มทหารที่เข้ามายึดอำนาจ
แต่ถึงเวลานี้ต้องยอมรับกันไป
และได้แต่หวังว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆ
ผมไม่ได้ปลื้มนะที่ทหารมายึดอำนาจ แต่ผมยอมรับ อุปมาอุปไมย
เรามีบ้านเรามีลูกสาว แล้วลูกเราเสือกท้องไม่มีพ่อ
คุณจะเอามันขึงพืชทุบตีมันเคี่ยนมันเหรอ
ต้องยอมรับมันไปและก็หวังว่ามันจะเลี้ยงลูกให้ดี
ปกครองให้ดีทำให้เป็นคนดี
วันนี้จะดีจะชั่ว พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้ว
หวังว่าท่านจะทำงานให้ดี
แม้สถานะจะเหลือเพียงบุคคลที่เคยต้องโทษ
แต่นายสนทิยังมีอีกหนึ่งคดีที่ต้องลุ้นกันต่อ
กับคดีแก่นำพันธมิตรนำมวลชนปิดล้อมสนามบิน
และคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีในการสืบพยานครบทุกปาก
ชีวิตนักโทษเกือบสามปีของนายสนทิ
ทำให้เปลี่ยนวิธีคิดจากนักรบเป็นนักคิด
ประกาศตัวเลิกนำมวลชนต่อสู้บนถนน
เปลี่ยนตัวตนเป็นนักแสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

ถ่ายทอดองค์ความรู้ของตัวเองสู่มวลชนต่อไป